นี้พาคุณผู้ชมนะคะมาร่วมอาลัยรักอดีตพระเอกหนังชื่อดังค่ะคุณอาอุเทนบุญยงค่ะ
ซึ่งเรารายงานข่าวไปแล้วเมื่อวานนะคะว่าเสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
โรคหัวใจกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
หลังจากที่ย้ายมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายของพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
คือพี่บินกับคุณอาอุเทนเนี่ยแกสนิทสนมกันมากนะคะ
เมื่อปีก่อนนะคะพี่บินก็ไปเยี่ยมคุณอาซึ่งป่วยติดเตียงอยู่บ้านนะคะ
พี่บินเลยชวนคุณอามาอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน
คือบ้านหลังนี้ก็จะมีแบบว่าดาราอาวุโสอยู่หลายคนเนี่ยตามภาพเลย

คือเหมือนมีเพื่อนแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าที่บ้านแกไม่ดูแลนะ
ทางภรรยากับลูกก็เออมาอยู่ที่นี่ก็ได้ค่ะ
กระทั่งมาทราบข่าวร้ายเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
พี่บินเล่าให้เราฟังนะคะว่าวันนั้นเนี่ยพอคุณอาอูเทนไปโรงพยาบาลแล้ว
คุณหมอปั๊มหัวใจนานหลายชั่วโมง
ตัดสินใจไม่ขอยื้อชีวิตคุณอาดีกว่าเพราะว่าไม่อยากเห็นคุณอาทนเจ็บเนาะ
เพราะว่าทางครอบครัวก็ให้สิทธิ์พี่บินเป็นคนดูแลเลยนะคะ
โดยเมื่อวานนี้พี่บินและครอบครัวก็ได้นำร่างของคุณอา
ขึ้นรถตู้ทะเบียน สอง ขอไข่คอระคัง ห้าสามเก้าหนึ่ง คันนี้ค่ะ
ก็มาไว้ที่สาราบุพการีวัดพระศรีบางเขนมหาธาตุนั่นเองนะคะ
หลังจากนั้นนะคะก็ได้ทำพิธีรดน้ำศพ
โดยมีลูกสาวแล้วก็พี่เปิ้ลภรรยาค่ะ
คอยทำหน้าที่ต้อนรับศิลปินดาราที่ทยอยมาไว้อะไรกันแน่นศาลาค่ะ
โดยพี่บินเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
รักและเคารพคุณอาอุเทนเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
และยกให้คุณอาเป็นพระเอกในตาหวานที่หล่อที่สุดในยุคนั้น

ตาหวานแล้วเสน่ห์แรงมากจริงค่ะ
โดยตอนที่รดน้ำศพพี่บินก็ได้นำเงินสองร้อยบาท

เอาไปใช้ตอนอยู่บนสวรรค์ละกัน

ฝาลงของคุณอาอุเทนก็เป็นเลขสอง
อันนี้พี่บินอุตส่าห์ถ่ายมาให้เราไว้อะ
คือพี่ไปไม่ทันในช่วงที่ถ่ายตรงนี้คุณผู้ชม

เนี่ยเดือนหน้าครบปีแล้ว

ก็พี่ทำตัวดีนะ
อย่าลืมเจอพ่อแอดสมบัติเมธานี

แล้วก็ฝากเงินไว้ในกระเป๋า

แต่ส่วนตัวพี่แจ๊กกะลีนยกมือตรงนี้เลย ว่า
ฉันซื้อลอตเตอรี่เลขนี้แน่นอน

นะคุณผู้ชมก็แล้วแต่ความเชื่อค่ะ
โดยพี่บินรับเป็นเจ้าภาพจัดพิธีสวดพระพิธรรม

ณสาราบุพการีวัดพระศรีบางเขนนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบหก สิงหาคมเวลาบ่ายโมงค่ะ

มาร่วมส่งคุณอาสู่สวรรค์ด้วยนะคะ
ความน่ารักความเป็นคนตลกของคุณอา